คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ลูกสาวคนในวงการอีกคนนึงก็ละกัน

ตอนแรกเราจะเห็นน้องแป้งแบบเรียบร้อย

ตอนนี้หนูอยากเปลี่ยนเป็นนางร้ายแล้วนะคะพี่

เขาไม่ได้บอกแบบนั้นหรอกนะคะเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวมาดูเหตุผลแล้วก่อนนะคะ
เห็นลุคสวยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเรียบร้อยมาจนชินตาแบบนี้สำหรับน้องแป้งเนี่ย
ลูกสาวพ่อเอเมื่อถูกถามว่าอยากจะสลัดภาพเดิมแปลงโฉมเป็นสาวสวยแซ่บขึ้นตามวัยหรือเปล่า
บอกแบบนี้มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนลุคนะไม่ให้จำเจอยู่เหมือนกัน
เพราะว่ากลัวแฟนจะเบื่อค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยลุคสวยเซ็กซี่ไม่ใช่ไม่มีให้เห็นนะคะ
เห็นอยู่นะแอบเห็นอยู่นะเพราะในละครค่ะก็ได้รับบทบาทแบบนั้นซะส่วนใหญ่เหมือนกัน
มีทั้งแฟนละครที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะ
ซึ่งคนที่ไม่ชอบก็อาจจะชินกับภาพสาวหวานไงจนชินตา
แต่ในชีวิตจริงเนี่ยสาวแป้งเขาก็อยากจะอัพลุคให้สวยแซ่บขึ้นอยู่เหมือนกัน
จะได้ไม่รู้ว่าโดนคุณพ่อเอเนี่ยสั่งเบรกหรือเปล่านะ

หลายช่องหนูก็เล่นเป็นนางร้ายอะไรอย่างนี้
ก็แต่งตัวแบบโอ้โหจัดจ้านมากเลยอะเปรี้ยวมากเลยนะ
ก็ชีวิตจริงอาจจะไม่ได้แต่งแบบนั้น
แต่ว่างานก็มีบ้างก็รับได้ค่ะรับได้อยู่
ให้อยู่ในขอบเขตที่หนูโอเคด้วยนะคุณพ่อก็โอเคด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากเปลี่ยนเหมือนกันเนอะเพราะว่าเราทำงานวงการบันเทิงใช่ไหม
ถ้าเกิดมาลุคหวานหรือว่าเรียบร้อยอย่างเดียว
มันก็อาจจะแบบว่าดูน่าเบื่อสักนิดนึง
ถ้าเกิดว่ามีฉีกบ้างเล็กน้อยถ้าคุณพ่อไม่ว่าอะไร
ถ้าคุณพ่อไม่ว่าขีดเส้นใต้หนาเลย
ก็อาจจะได้เห็นลุคแบบนั้นบ้าง
เออถ้าคุณพ่อไม่ว่าก็อาจจะแบบว่าเปลี่ยนลุคข้างในนะคะ
เป็นสาวแซ่บคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเธอเนี่ยแซ่บอยู่แล้วนะ

ฉันดูอยู่ช่องเจ็ดนางเล่นดีมากเลย
เออนี่คือแบบถลึงแบบเอาสิแบบนี้คุณผู้ชม
เราติดตามด้วยนะคะผลงานของน้องแป้ง